เมฆก็ครึ้มมาแล้วนะคะเนี่ยโดยเฉพาะอีสานตอนบนนี่ต้องระมัดระวังมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมคะ
อยู่ในที่ที่ปลอดภัยก่อนนะคะ อรุณสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบ
ก่อนที่จะออกไปทำงานกันแล้วค่ะวันนี้ชาวกรุงอาจจะมีโอกาสเจอฝนได้บ้างนะคะ
เพราะว่าพื้นที่ที่เราตรวจสอบดูเนี่ยนะคะมีเมฆปกคลุมกรุงเทพมหานครอยู่นะคะ
แต่อาจจะไม่ได้ตกหนักมากเหมือนแถบจังหวัดภาคอีสานหรือว่าภาคเหนือตามที่เป็นข่าวนั่นเองนะคะ
ดูข้อมูลกันจากเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยากันหน่อยนะคะคุณผู้ชม
ลมแรงสุดเลยนะคะเห็นไหมคะว่าเมฆเนี่ยปกคลุมตอนบนของประเทศไทย
แล้วก็คล้อยต่ำลงมาบริเวณภาคกลางภาคอีสานกันด้วยนะคะคุณผู้ชม
แบบนี้ไปไหนมาไหนก็ต้องระมัดระวังเตรียมอุปกรณ์ในการป้องกันฝนกันไว้ด้วยนะคะ
ส่วนภาพนี้ก็คือแผนที่อากาศทำให้เราได้เห็นนะคะว่าตอนนี้เส้นร้อนชื้นคือพันสิบสองและพันสิบ
ปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้ร้อนชื้นอ้าวนะคะความชื้นเจอกับความร้อนเจอกับลมที่มาจากทางทิศตะวันตก
มาจากลมใต้มาจากตะวันออกเฉียงใต้ตะวันออกเฉียงเหนือโอ้ลมปะทะกันแบบนี้ฝนตกโครมครามละค่ะคุณผู้ชม
แต่คุณผู้ชมคะเราดูกันหน่อยดีกว่าวันนี้พื้นที่ไหนบ้างมีโอกาสจะเจอฝน
เราตั้งเวลาเอาไว้ที่ประมาณสักประมาณหกโมงเช้านะคะพื้นที่ภาคเหนือยังคงมีอยู่บ้าง
แต่ว่ากลุ่มเมฆฝนเนี่ยก็จะคล้อยต่ำลงมาทางภาคอีสานตอนบนอุดรธานีน้องคายเลยบึงกาฬขอนแก่นนะคะ
ก็จะเป็นพื้นที่ที่จะเกิดฝนตามที่เห็นสีเหลืองสีเขียวสีส้มยิ่งเหลืองยิ่งส้มหรือชมพูขนาดไหนเนี่ยนะคะ
ก็แปลว่าพื้นที่นั้นตกหนักเลยนะคะเฝ้าระวังกันเรื่องลมเรื่องลูกเห็บแล้วก็สิ่งปลูกสร้างหรือต้นไม้ที่อาจจะโค่นล้มพังเสียหายกันได้นะคะ
เตือนกันแบบนี้แล้วกันให้เห็นชัดนะคะภาคเหนืออุตรดิตถ์พิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์ค่ะ
ส่วนภาคอีสานเรียกว่าแทบจะทุกจังหวัดโดยเฉพาะอีสานตอนบนนะคะส่วนอีสานตอนล่างตกมาบ้างแล้วบางจังหวัดค่ะ
นครราชสีมาที่เคยแล้งก็มีโอกาสได้กักเก็บน้ำส่วนภาคกลางก็แถบแถบกลางตอนล่างรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วย
แล้ววันนี้ขอเตือนจังหวัดสมุทรปราการนะคะจะมีการน้ำเกิดเขาเรียกว่าน้ำเกิดนะคะก็คือน้ำทะเลหนุนสูงนะคะ
อาจจะทำให้มีผลกระทบเรื่องน้ำท่วมในพื้นที่ส่วนภาคตะวันออกก็ทุกจังหวัดล่ะค่ะ
รับลมแล้วก็ฝนกันไปอย่างเต็มที่หนักและเบาแตกต่างกันไปนะคะ
นี่ก็คือภาพรวมของสภาพอากาศที่ต้องเตือนกันตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งมาค่ะคุณผู้ชม
ไปดูผลกระทบที่เกิดขึ้นทางภาคเหนือจังหวัดเชียงรายกันหน่อยนะคะ
เมื่อวานนี้ดิฉันพูดคุยกับนักข่าวในพื้นที่นะคะก็ส่งคลิปนี้มาให้ดูค่ะว่า
พื้นที่เชียงรายฝนตกหนักแล้วก็เกิดลูกเห็บตกด้วย
จากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันนี่แหละค่ะ
ทำให้หลายจังหวัดในภาคเหนือมีฝนตกลูกเห็บตก
อย่างที่เห็นอยู่นี้พายุลูกเห็บตกถล่มที่โรงเรียนบ้านน้ำจำ
ตำบลโป่งผาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ลูกเห็บตกมากระทบหลังคาอาคารเรียนเนี่ยดังสนั่นเลยนะคะ
เด็กตกใจวิ่งหลบกันจ้าละวัน
พื้นสนามย่าก็เต็มไปด้วยลูกเห็บสีขาวโพลนแบบนี้ค่ะ
ส่วนที่ไร่ใบยาสูบในหมู่บ้านจ้องตำบลโป่งผา
ลูกเห็บขนาดเท่านิ้วโป้งตกลงมาในหมู่บ้านนานกว่าสามสิบนาทีนะคะ
ทำให้พืชไร่ทั้งสวนไผ่กวนอิมและสวนสตอเบอรี่
ได้รับความเสียหายกว่าร้อยไร่
ชาวบ้านบอกว่าฝนเริ่มตกตั้งแต่เมื่อคืน
และมีพายุลูกเห็บตกใส่หลังคาบ้านเสียงดังสนั่น
ทุกคนก็กลัวไม่ออกไปไหนนะคะ

ออกมาเก็บลูกเห็บใส่ถังเอาไว้ดูค่ะ

บางคนบอกไม่เคยเห็นขนาดนี้มาก่อนนะคะ
ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
ที่เกิดขึ้นได้ในช่วงของอากาศร้อน

เดี๋ยวหน้าร้อนมีโอกาสจะเกิดพายุ
ฤดูร้อนอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นลักษณะอากาศในธรรมนองนี้นะคะ

หรือถ้าไม่จำเป็นก็อยู่บ้านเพื่อความปลอดภัย
แล้วก็ตรวจสอบสิ่งปลูกสร้างอาคารด้วยนะคะ
อย่าให้ป้ายอย่าให้ต้นไม้มันหล่นลงมาเสียหายค่ะ
ดิฉันไปก่อนดีกว่าลมแรงเหลือเกินไม่ไหวแล้วค่ะ